ก็คือการขึ้นทรงราชของพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่นะคะ
ที่จะทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจ
เป็นจุดรวมจิตใจของประสบกรณิกรชาวไทยทุกคน
หลังจากที่ต้องผ่านช่วงเวลาแห่งความเศร้าโศก
กับการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ไปติดตามได้ในบันทึกไทยบันทึกโลกค่ะ

นำไปสู่ความโศกาอาดูร
คนไทยน้ำตานองทั้งแผ่นดิน

ต แต่แผ่นดินไทยไม่ว่างเว้นพระมหากษัตริย์
โดยประกาศให้ทราบทั่วกันว่า
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร
ได้ขึ้นทรงราชย์สืบราชสันตติวงศ์
เป็นพระมหากษัตริย์แล้วนั้น
จึงมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้เฉลิมพระปรมาภิไธยว่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ
บดินทรเทพยวรางกูล
ประกาศณวันที่หนึ่งธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
เป็นปีที่หนึ่งในรัชกาลปัจจุบัน

เพื่อสนองพระราชปณิธาน
และเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทั้งปวง

ธงมหาราช พระราชอิสริยยศแห่งพระมหากษัตริย์ ขึ้นบนยอดเสาเหนือพระที่นั่งอัมพรสถาน
ประชาชนชาวไทยแซ่ซ้องยินดีทั่วล่าเมื่อพระราชทายาททรงราชเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ ส่งสารต่อพระราชปณิธานของพระราชบิดา
รัชกาลที่สิบทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของพสกนิกรไทย
โปรดติดตามตอนต่อไป